สิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงในขณะนี้เพราะว่าประชาชนคนไทยนั้นเป็นหนี้เพิ่มสูงขึ้นครับ
ในส่วนของนโยบายของพักการเมืองใหม่ที่มีการหาเสียงกันไป
คือเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
สภาพัฒน์ก็เป็นห่วงแล้วก็อยากให้พิจารณาอย่างรอบคอบ
เพราะสุดท้ายผลจะย้อนกลับไปที่ประชาชนครับ
นายดานุชาพิชยนันเลขาธิการสำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
หรือว่าสภาพัฒน์ท่านก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยหนี้ภาคครัวเรือนของไทย
ไตรมาสที่ สี่ ของปีที่แล้วเนี่ยคนไทยเป็นหนี้เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันถึงของปีก่อนประมาณ
ถ้านับเป็นยอดหนี้แล้วก็ประมาณ สิบห้า ล้านล้านบาททีเดียวครับ
ต้องเร่งแก้ไขเพราะอาจจะกลายเป็นระเบิดลูกใหม่ที่จะฉุดการเติบโตของเศรษฐกิจไทยครับ
แล้วก็ยังฝากเรื่องไปยังรัฐบาลใหม่ให้พิจารณาอย่างรอบคอบโดยเฉพาะเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
แล้วก็รัฐสวัสดิการนะครับต้องรอบครอบรอบด้านเนื่องจากว่ามันมีผลทั้งเชิงบวกแล้วก็เชิงรบ
ผลเชิงบวกคือแรงงานจะได้รายได้เพิ่มขึ้นแต่ผลเชิงลบคือภาคธุรกิจเขาก็จะมีต้นทุนสูงขึ้น
ทางรอดของภาคธุรกิจก็คือต้องส่งผ่านต้นทุนนั้นย้อนกลับไปในการปรับขึ้นราคาสินค้า
สุดท้ายผลนั้นมันก็จะย้อนกลับไปที่ประชาชนต้องเสียเงินในการซื้อของเพิ่มมากขึ้น
ขณะที่นโยบายรัฐสวัสดิการมองว่าไทยเองยังมีข้อจำกัดเรื่องของการหารายได้เข้ารัฐ
แม้จะมีผู้ยื่นภาษีประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ล้านคนแต่จ่ายจริงมีเพียง สี่ ล้านคนเท่านั้น
จึงควรจะพุ่งเป้าในการช่วยเหลือให้ตรงกลุ่มเหมาะสมมากกว่าแล้วก็ช่วยแบบทั่วหน้า
อาจจะมีความเสี่ยงต่อฐานะการเงินการคลังระยะยาวก็ได้
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝากไปยังรัฐบาลใหม่เพื่อให้พิจารณาต่อไปนะครับ